คุณผู้ชมครับไปที่สมุทรปราการ
ก็ยังคงมีควันหลงปีใหม่แต่เป็นความสูญเสียนะฮะ
สามีครับขอเมียขอไปกินกับเพื่อนหน่อยสังสรรค์ปีใหม่
เมียพอรู้ว่าสามีตายก็ร้องไห้ร้องห่มไม่คิดว่าจะมาสูญเสียกันในช่วงวันปีใหม่พอดีนะฮะ
เหตุเกิดเมื่อคืนนี้เองนะฮะตำรวจสพบางปูพร้อมกับร่วมกับตันยู
เดินเข้าไปเดินทางไปตรวจสอบเหตุการณ์คนถูกแทงเสียชีวิตในบ้านพักนะฮะ
ข้างจุดสกัดบริเวณบริการประชาชนเด่นชัยหมู่สองตำบลบางปูใหม่อำเภอเมืองสมุทรปราการ
ในห้องพักอันนี้นะไปพบศพผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายอำนาจสิงห์เล็กอายุสี่สิบสองปี
เป็นตำรวจอาสาสพบางปูสภาพนั้นนอนหงายมีมีดแทงอยู่ที่หน้าอกด้านซ้ายใต้ราวนมเนี่ยนะฮะ
หนึ่งแผลเลือดโอ้โหกระจายเต็มพื้นเลยใกล้กันก็มีมีดปลอกผลไม้ตกอยู่เปื้อนเลือดอยู่นะครับ
หนึ่งเล่มแล้วก็เก็บไว้เป็นหลักฐานนอกจากนี้นะฮะในห้องยังพบร่องรอยการต่อสู้ข้าวของกระจัดกระจายเต็มไปหมดเลย
แล้วก็มีภรรยาของผู้ตายนั่งร้องไห้อยู่รอตำรวจเข้าไปคนนี้นี่นั่งร้องไห้ร้องห่มก็คือ
นางวาสนาทรัพย์เขื่อนขันอายุสี่สิบแปดปีสอบถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ท้ายมีปากเสียงกันถึงขั้นกับลงมือลงไม้ทำร้ายกัน จังหวะที่สามีเข้า
หยิบมีดมาถือไว้ข่มขู่อย่าทำฉันนะ
หยุดก็เป็นการป้องกันตัวนะฮะ จู่สามีวิ่งปรีเข้าไปจะบีบคอเอามือค้ำกำแพง
มือนึงจะบีบคอเธอแล้วเธอก็พยายามดันไป
ดันให้ไปที่โซฟาล้มทั้งคู่

ปักที่ลาวนมด้านซ้ายกระทั่งผลักร่างสามีที่ทับออกไป
เห็นว่าทำไมแน่นิ่งไปแล้วเลือดก็ออก
โอ้โหสิ่งที่เห็นคือมีดที่เธอถือไว้ปักอกสามี

ยืนยันว่าเธอไม่ได้ตั้งใจทำร้ายสามี
แต่ว่าสามีนั้นล้มไปทับมีดที่มือจริง

แต่ตรงข้างนอกแล้วตี ไม่มากค่ะ แต่เขาจะเป็นคนอารมณ์ร้อนคนใจร้อน ถ้าไม่ถูกใจก็จะจะตีจะอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวจะโดน
โดนก็เลยถือไว้ว่าถ้าเห็นแล้วจะได้ไม่เข้ามาตี เนี่ยฮะ
จริงแล้วผู้หญิงคนนี้เขาเป็นเหยื่อความรุนแรงนะ
ถูกสามีทำร้ายร่างกายตบตี
สุดท้ายก็มาเสียชีวิตจากการทะเลาะกันเอง
นะฮะแล้วก็กลายเป็นผู้ต้องหาซะอย่างนั้นนะ

ให้กับมูลนิธินำส่งชนสูตรที่โรงพยาบาลรามาสมุทรประการครับ
นะฮะแล้วก็นำตัว ภรรยาคือนางวาสนาไปสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ต้องดูเจตนาด้วยว่าเป็นการตั้งใจฆ่าหรือว่าเป็นการป้องกันตัวนะครับ